เรายังอยู่กันที่เรื่องของพายุไต้ฝุ่นเมอร์โลที่พัดเข้าเกาะฟิลิปปินส์เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ส่งผลทำให้มีประชาชนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามคน
และประชาชนชาวฟิลิปปินส์นับล้านคนนะคะต้องอยู่ท่ามกลางความมืดมิดเพราะว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ค่ะ
โดยในจำนวนนี้สองคนเสียชีวิตเพราะจมน้ำขณะออกเรือหาปลา
ขณะที่ผู้เคราะห์ร้ายอีกคนเสียชีวิตด้วยภาวะไฮโปเทอร์เมีย หรือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ
โดยคณะกรรมการบริหารจัดการและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติแห่งชาติฟิลิปปินส์
เปิดเผยว่าความรุนแรงของไต้ฝุ่นเมอร์โลที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้ต้นไม้หักโค้นและตัดกระแสไฟฟ้าของจังหวัดต่างๆอย่างน้อย เจ็ด จังหวัด
ส่งผลให้ประชาชนมากกว่า หนึ่ง ล้านคนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ขณะที่จำนวนผู้อพยพตามศูนย์พักพิงต่างเพิ่มขึ้นแล้วกว่า แปดแสน คน
จากอิทธิพลของพายุลูกนี้ทำให้ฝนตกหนักลมกระโชกแรงและเกิดน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็ว
โดยรายงานล่าสุดระบุว่าฟิลิปปินส์ได้ยกเลิกเที่ยวบินภายในประเทศแล้ว สี่สิบ เที่ยวบิน
และยกเลิกเที่ยวเรือโดยสารและเรือบรรทุกสินค้า หกร้อยยี่สิบห้า เที่ยว
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์คาดว่า
อิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นเมอร์โลนี้นะคะ
ส่งผลทำให้ฝนตกหนักในกรุงมะนิลาอีกด้วย
อย่างไรก็ตามค่ะในเช้าวันนี้นะคะไต้ฝุ่นเมอร์โลได้อ่อนกำลังลงเล็กน้อย
โดยเคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ก่อนจะมุ่งหน้าลงสู่ทะเลจีนใต้
ทั้งนี้ฟิลิปปินส์ต้องเผชิญกับพายุราว ยี่สิบ ลูกในแต่ละปี
โดยปกติจะมีพายุอย่างน้อยสองลูก
ที่มีความรุนแรงก่อตัวในช่วงเดือนธันวาคม